แต่ที่แน่ค่ะหลายหน่วยงาน
ภาครัฐภาคเอกชนเขาก็พยายามที่จะแก้ไขปัญหา
เดี๋ยวจะไปดูค่ะอีกหนึ่งวิธีการของโรงเรียนการบินกรุงเทพ
ตอนนี้ก็มีการเร่งติดตั้งอุปกรณ์
เพื่อที่จะไปพ่นละอองน้ำในพื้นที่ที่มีฝุ่นละอองขนาดเล็ก
โดยวันนี้ค่ะเดี๋ยวจะเริ่มบินจุดแรกเนี่ยนะ
จะไปแถวพระรามสองเขตบางขุนเทียนนะคะ

เพราะว่าขึ้นบินทีขึ้นบินหลายลำไม่ใช่ลำเดียวนะครับ
ใช่ค่ะแล้วที่เห็นทำกันอยู่เป็นทีมช่าง
ก็กำลังติดตั้งสปริงเกอร์แบบนี้ค่ะ
จำนวน สิบแปด หัวปั๊ม แล้วก็มีถังน้ำขนาด หนึ่งร้อยห้าสิบ ลิตร

จะบินขึ้นโปรยละอองน้ำเพื่อแก้ไขปัญหา
ในเขตกรุงเทพมหานครแล้วก็ปริมณฑล
หลังจากที่ผู้บริหารของโรงเรียนก็มีการหารือ
ร่วมกับผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครและนักวิชาการ
ก็เลือกวิธีการใช้เครื่องบินเล็กพ่นน้ำ
ทดลองแก้ไขปัญหาฝุ่นละออง
วันนี้เนี่ยนะคะจะบินสองรอบค่ะคุณผู้ชม
นำผลมาเปรียบเทียบเพื่อหาวิธีการที่ดีที่สุด
รอบแรกเขาบินไปแล้วเมื่อเก้าโมงที่ผ่านมา
ใช้เครื่องบินสามลำขึ้นบินครั้งละหนึ่งลำ
แล้วก็บรรจุน้ำประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบลิตร
บินวนค่ะฉีดพ่นละอองน้ำแถว
แถวถนนพระรามสองเขตบางขุนเทียน
หลังจากนั้นเนี่ยลำที่สองก็จะบินวน
เพื่อฉีดพ่นละอองน้ำซ้ำในจุดเดิม
ต่อด้วยลำที่สามอีกรอบหนึ่ง
แล้วก็จะบันทึกค่าปริมาณฝุ่นละอองไว้

ส่วนช่วงบ่ายจะใช้อีกวิธีหนึ่งค่ะ

แล้วก็ฉีดพ่นละอองน้ำพร้อมกัน
แถวถนนพระรามสองเป็นระยะทาง ยี่สิบ กิโลเมตร

คนแถวพระรามสองคงอยากให้มาฉีดแถวนั้นนะ

ใช่ค่ะแล้วก็หลังจากนั้น
จะมีการประเมินค่าฝุ่นละอองหลังปฏิบัติการ
เพื่อเอามาวิเคราะห์มาเปรียบเทียบปรับปรุงในการบินครั้งต่อไป
ว่าเราจะขอลดระดับลงมาที่ความสูงที่เหมาะสม
และทำการบินวนในบริเวณนั้น
ซึ่งเป็นคำอนุญาตที่สามารถทำการบินได้อยู่แล้ว

หลังจากนั้นเราก็จะออกจากพื้นที่ตรงนั้นออกไป
ไปปฏิบัติภารกิจปกติของเราคือบินเดินทางไปที่
หัวหินหรืออะไรก็แล้วแต่ด้านใต้นะครับหรือ
จะกลับมาที่เบสเพื่อเป็นการฝึกภารกิจของเราปกติ
เครื่องลำต่อไปก็จะบินตามไปเว้นระยะตามที่ทางทางอาจารย์เสนอมา
ก็คือให้มีช่วงพิเศษเว้นครึ่งชั่วโมงเพราะฉะนั้นอีกหนึ่งชั่วโมง
เราจะตามอีกหนึ่งลำเครื่องนี้โอนเป็นครึ่งชั่วโมง
อีกครึ่งชั่วโมงก็จะมีเครื่องต่อไปเข้าไปต่อ
คืออย่างที่บอกนะคะเครื่องบินที่ใช้เนี่ยแปดลำเนี่ยตอนนี้พร้อมเต็มที่แล้ว
ที่จะบินบ่ายนี้แล้วก็ติดตั้งอุปกรณ์ฉีดพ่นน้ำเสร็จเรียบร้อยแล้วเหมือนกัน
เดี๋ยวช่วงบ่ายจะออกบินจากสนามบินโรงเรียนการบินกรุงเทพคลอง สิบห้า
จังหวัดนครนายกแล้วก็มาฉีดพ่นละอองน้ำแถวบางขุนเทียน

หลังจากนั้นการเลือกพื้นที่ปฏิบัติการบริเวณบางขุนเทียนพระรามสอง
ถามว่าเอ๊ะทำไมนะถึงจะเลือกพื้นที่แถวพระรามสอง
เพราะว่าพื้นที่ตรงนั้นนะคะคุณผู้ชมมีปริมาณฝุ่นละอองสูง

ที่สำคัญการขออนุญาตขึ้นบินอันนี้มันมีความเป็นไปได้

ค่ะแล้วนอกจากการบินฉีดพ่นละอองน้ำแล้วนี่นะคะ
ทางกรุงเทพมหานครแล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะ
ก็จะร่วมกันฉีดล้างถนนพระรามสอง
เพราะว่ากรุงเทพมหานครก็จะลงพื้นที่ไปติดตามดูด้วย
คือมาตรการของกรุงเทพมนครก็จะสามขั้นตอนนะ
โรนก็ขึ้นบินไปแล้วรอบหนึ่งนะครับ
แล้วก็มาตรการที่สองคือฉีดน้ำตามถนน
มาตรการที่สามก็ไปล้างต้นไม้ให้ตามสวนสาธารณะด้วยนะครับ
ซึ่งสถานการณ์ฝุ่นละอองในกรุงเทพมหานคร

โดยกองจัดการคุณภาพอากาศและเสียง
สำนักงานสิ่งแวดล้อมกรุงเทพมหานคร
ก็ไปพบผลการตรวจวัดว่ามันเกินมาตรฐานมี ยี่สิบสี่ พื้นที่
อย่างบางรักราชเทวีพญาไทยบางกะปิ
ตรวจวัดได้ว่าอยู่ค่าอยู่ที่ ห้าสิบเอ็ดถึงเจ็ดสิบแปด ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร
แล้วก็ผลการตรวจวัดถือว่าอยู่ในระดับที่เริ่มมีผลกระทบต่อสุขภาพ
ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมจำเกณฑ์ค่าสีเขียวสีเหลืองสีแดง

ต้องติดตามนะคะส่วนขณะที่สำนักงานสำนักการโยธา
ก็ร่วมกับสำนักป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยนะคะ
ได้จัดโดรนบินพ่นละอองน้ำในอากาศจำนวนสี่เครื่อง
พร้อมทั้งเครื่องฉีดพ่นละอองน้ำจากบริเวณลานจอดเฮลิคอปเตอร์ชั้น สามสิบเจ็ด
อาคารธานีนพรัชสารวการกรุงเทพมหานครดินแดง

โดยจะมีการประเมินสถานการณ์ทุก สามถึงห้า ชั่วโมง
ผู้อำนวยการสำนักการโยธาบอกว่าจะกวดขันให้โครงการก่อสร้างทุกโครงการ
ฉีดพ่นละอองน้ำบริเวณก่อสร้างอย่างต่อเนื่อง
เพื่อลดฝุ่นให้มากที่สุดด้วยนะคะ
ส่วนช่วงนี้เวลาประมาณสิบโมงสิบเอ็ดโมงนี่แหละค่ะ
ก็จะมีการฉีดพ่นน้ำที่สำนักงานเขตบางขุนเทียนด้วย
ที่ปรึกษาผู้ว่ากรุงเทพมหานครรวมทั้งผู้ว่าก็จะลงพื้นที่ไปนะคะ
กำลังพลจากกองทัพก็นำรถน้ำรวมเจ็ดคัน
ลงพื้นที่ระดมฉีดน้ำลดปริมาณฝุ่น
ที่ลานอนุสาวรีรัชกาลที่หนึ่งย่านสะพานพุทธ
หลังจากที่ได้พ่นละอองน้ำขจัดฝุ่นที่สนามหลวงถนนท้ายวังและย่านท่าเตียนมาแล้ว
ผู้อำนวยการเขตพระนครบอกว่าต่อจากนี้ก็จะออกมาพ่นละอองน้ำทุกคืน
แล้วก็จะเข้มงวดมากขึ้นเรื่อยด้วยนะคะ
เช่นเดียวกับที่ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิค่ะ
จัดรถดับเพลิงสามคันฉีดพ่นละอองน้ำในพื้นที่ของท่าอากาศยาน
โดยจะนำรถดับเพลิงตระเวนฉีดน้ำในจุดต่างทุกวันค่ะวันละสามรอบ
รอบแรกคือเก้าโมงเช้าถึงสิบเอ็ดโมงเช้า
รอบที่สองเวลาบ่ายโมงครึ่งถึงบ่ายสอง
และรอบสุดท้ายคือบ่ายสามครึ่งถึงบ่ายสี่โมงครึ่ง
ใช้น้ำเฉลี่ยวันละ หนึ่งจุดหกสอง แสนลิตร
ด้านรองผู้อำนวยการสนามบินสุวรรณภูมิบอกค่ะว่า
ถ้าหากมีฝุ่นละอองมากก็จะต่อท่อจากหัวแดงการประปา

โดยเฉพาะจุดคลังสินค้าที่มีรถบรรทุกเข้าออกเยอะ
ส่วนแนวทางควบคุมมลพิษนั้นนะคะ
จะให้รถสาธารณะทุกประเภทดับเครื่องขณะจอดรถ
แล้วก็ตรวจสภาพรถให้เป็นไปตามมาตรฐานอยู่เสมอด้วยนะคะ
คุณผู้ชมก็แนะนำมาหน้าจอหลายวิธีนะครับ
แล้วก็วิธีหนึ่งบอกว่าให้ตึกสูงคอนโด

คอนโดของลุมพินี๑๕๐โครงการ
ตอนนี้เขาเริ่มติดตั้งเครื่อง
ฉีดพ่นละอองละอองน้ำนะครับจากอาคารสูงของเขา
นี่อย่างอาจารย์สุภาพก็เพิ่งพูดในรายการขีดเส้นใต้เมืองไทยว่า
ก็บอกเหมือนกันว่ายินดีที่จะให้ความร่วมมือ
เรื่องของการฉีดพ่นละอองน้ำจากยอดของตึกใบหยกนั่นเองนะครับ
แล้วก็เขาอาจจะฉีดเป็นเวลานะแปดโมงเช้าเที่ยงแล้วก็หกโมงเย็น
ช่วงเวลาพรามไทม์ช่วงเวลาที่มีรถรามากมาย